ท่านผู้ชมฮะมีผู้ที่เขาร้องขอความเป็นธรรมทางด้านคดี

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สองกุมภาพันธ์
วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะ
สามีภรรยาคู่นึงเขามีปากเสียงทะเลาะกันอยู่ในบ้าน
แล้วอยู่มีวัยรุ่นห้าคนพร้อมกับมีดเนี่ยบุกเข้ามา
แล้วมาฟันฝ่ายที่เป็นสามีเนี่ยจนบาดเจ็บสาหัส
ใช่ค่ะตอนนั้นเขางงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้ววัยรุ่นห้าคนนี้ก็เดินออกจากบ้านไปอย่างใจเย็น
นั่นน่ะสิทีนี้เขาบอกผ่านมาหลายวันแล้วอะ
ตำรวจยังไม่ได้จับคนก่อเหตุเลย
เขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับ
ก็ร้องขอความช่วยเหลือมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เพื่อที่คนรู้สึกถึงเวลาคราว
นี่ฮะ โอ้โหดูวัยรุ่นกลุ่มนี้สิคะดูในมือ เขาสิคะ แล้วตอนเดินออกไปเหมือนแบบ นี่ตอนเข้า มา ใช่
เดินออกไปอย่างใจเย็นค่อยค่อยเดิน ค่ะ เดินเรียงแถวกันออกไปเลย
คนนะฮะห้าคนครับคือพอพ้นกล้องหน้าบ้านมาเนี่ยเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
คือไปทำร้ายฝ่ายผู้ที่เป็นสามีจนบาดเจ็บสาหัส

แล้วสักพักนึงไอ้พวกนี้ก็เดินเรียงแถวกันออกจากบ้านไป

แต่มาเนี่ยแบบใส่หมวกกันนกกันน็อกมาเลยนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ตามภาพเลยฮะผู้ชายห้าคนนี้บางคนก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก

มีอยู่คนหนึ่งใส่อะไรคุมมาหน้าเนี่ยหมวกเนี่ยนะฮะ

เป็นบ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยอยู่ในบ้าน
คือผู้ชายในบ้านเนี่ยนี่ฮะ

แล้วมีคลิปเนี่ยที่สามารถบันทึกเสียงช่วงเวลาก่อเหตุเสียงร้องเสียงทำร้ายกันเนี่ยนะฮะ

ผู้หญิงที่วิ่งออกมาคือภรรยานะครับ

ต้องไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นานหลายวัน
ญาติของผู้ชายที่ถูกทำร้ายส่งคลิปนี้มายังทีมข่าวของเราส่งมายังไทยรัฐทีวี
บอกว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่วยตามคดีให้หน่อยเถอะ
คดีมันไม่คืบหน้าเลยเนี่ยหลักฐานก็ชัดเจนทั้งภาพและเสียง

จนถึงขณะนี้ห้าคนนี้ยังไม่ถูกจับเลย
จนเขาออกจากโรงพยาบาลได้แล้วเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
ใช่ข่าวนี้เราก็เล่าข่าวให้เขาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะ

วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณชิวภูริพัฒน์ไปที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปคุยกับคนเจ็บนะนี่ที่ถูกรุมทำร้าย
เขาบอกว่าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่หกวันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ตอนนี้มารักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่บ้าน
เขาถูกฟันอยู่หลายแห่งนะครับบอกถูกรุมฟันเลยล่ะห้าคนนี้
ถูกฟันเข้าที่ศีรษะทางด้านหลังเย็บไปหลายเข็ม
เข้าแขนซ้ายจนเอ็นขาด ถูกฟันเข้าข้อมือซ้ายด้วยถูกฟันเข้าที่เข่าขวาด้วย
ขวานี่ก็เอ็นขาดค่ะหนักนะฮะแล้วมีร่องรอยฟกช้ำอยู่ที่หลังกับที่คอด้วย
นี่ทุกวันนี้ออกมาแล้วนะฮะจากโรงพยาบาลแต่ยังต้องไปทุกวันเพื่อไปล้างแผลแผล
ยังไม่หายดีโอ้โหดูสิ นี่นะฮะ คนเจ็บบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่ทำให้ถูกรุมทำร้ายเหตุการณ์วันนั้นนะ
ทะเลาะกันอย่างหนักนั่นแหละ แฟนสาวโทรศัพท์บอกเพื่อน ให้มารับที่บ้านหน่อย
จะออกจากบ้านแล้วจะไม่อยู่แล้วจังหวะที่เพื่อนของแฟนขี่
จักรยานยนต์มาตัวของคนเจ็บบอกผมก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านทำให้
ผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเพื่อนของแฟนจะมารับขี่รถออกไป
นะจากนั้นไม่นานมีผู้ชายห้าคนนี้พร้อมกับมีดบุกเข้ามาใน
บ้าน มาถึงที่ว่าเดินเข้าผ่านหน้าบ้านไปเนี่ยเข้ามาข้างใน
เนี่ยมาถึงก็มารุมฟันเขาเลย ซึ่งคนเจ็บยืนยันกับเรานะ
ครับบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยคุยอะไรด้วยเพราะบ้านที่เกิด
เหตุเนี่ยเป็นบ้านของแฟนคือฝั่งผู้หญิงไม่ใช่บ้านเขาส่วน
สาเหตุคิดว่าเป็นเพื่อนคนนั้นหรือเปล่าเพื่อนของแฟนอะที่ว่า
โทรเรียกให้มารับแล้วเห็นเขายืนอยู่ก็เลยขี่ออกไปเนี่ย
บอกอะไรกับพวกนี้หรือเปล่า มาด้วยกันหรือเปล่าก็เลยให้ ค่ะ
พวกนี้เข้ามาทำร้ายเขาหรือเปล่า
สงสัย แฟนอะ ผมมาโทรหาน้องผู้หญิงใช่ไหมครับแล้วน้องผู้หญิง
ก็มารับแล้วทีนี้เห็นผมอยู่เนี่ยอยู่ที่บ้าน ก็เลยสงสัย
ว่าจะกลัวผมตีแฟนไปนะครับเลยไปบอกผู้ชายมาผมก็
ยังไม่รู้เลยครับว่าเขามา มาถึงผมก็หันหน้าไปก็
เข้านี่ผมก่อนครับ โดนที่แขนก่อนครับ เพราะว่าเสื้อแขนยาวผมสอง
ชั้นแล้วก็ถุงมือบิ๊กไบท์ครับถุงมือมันเป็นถุงมือเหล็ก
ครับ ก็จางมานี่ก่อนปุ๊บผมก็ ต่อยไปหมัดหนึ่ง แล้ว
ทีนี้อีกคนนึงก็มาก็ ทุบเข้าที่หลังผมนะครับผมก็ลุก
ขึ้นมาผมก็ได้ตีแค่หมัดสองหมัดแค่นั้นนะครับอืมแล้วก็
ได้ยินเสียงแต่ปุ๊บผมจะถามคนที่ว่าฟันผมคนแรกว่า ผม
ไปทำอะไรให้หรือว่าเป็นอะไรกับแฟนผมหรือว่ายังไงแบบนี้ครับ
เหมือนมันแค้นผมมากเลยครับ บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้าน
แฟนสาวของหนุ่มคนเจ็บอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อย
นะฮะท้องที่สพเมืองนะครับแต่คนเจ็บเนี่ยเขาอยู่ที่อำเภอหนองพอก
ที่คุณชิวภูริพัฒน์ไปคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผู้เสียหายบอก
ว่าหลังจากที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยไปพักรักษาอาการในโรง
พยาบาลอยู่หกวันเต็ม ตำรวจยังจับตัวใครไม่ได้เลยห้าคนเนี่ยยัง
ได้สักคนหนึ่งเลยออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยกล้องวงจร
ปิดก็มีนะหลักถงหลักฐานก็มีถามความคืบหน้าไปยัง
ตำรวจตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังรอสอบปากคำคนบาดเจ็บอยู่ เขา
ก็บอกกับเราบอกว่าโอ้โหพี่ดูสภาพร่างกายผมตอนนี้ค่ะลุกยัง
ไม่ไหวเลยจะไปหาตำรวจจะไปให้ปากคำยังไงก็เลยส่งคลิป
นี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางไทยรัฐทีวีว่าคดีไม่
คืบหน้าแล้วก็กังวลว่าไอ้พวกนี้จะกลับมาก่อเหตุหรือ
ล่าจะย้อนกลับมาหรือเปล่าน้องสาวของคนเจ็บบอกว่าทางครอบ
ครัวสงสัยนะครับว่าทำไมกลุ่มผู้ชายห้าคนนี้เนี่ยบุกเข้ามา
ในบ้านหลังนั้น แล้วพุ่งมาที่พี่ชายของเธอเลยทั้งทั้งที่พี่
ชายไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องมาก่อนแล้วอยากจะรู้เหมือน
กันว่าแฟนสาวของพี่ชายที่ว่าโทรตามเพื่อนจะให้มารับที่
บ้านเนี่ยโทรแบบไหนโทรยังไงบอกกันยังไง แล้วใช่เพื่อนของ
แฟนแฟนของพี่หรือเปล่ามาถึงเนี่ยบุกเข้ามาทำร้ายเลย แล้วจนถึง
ขณะนี้ก็ยังติดต่อแฟนเพื่อนของแฟนพี่ไม่ได้เลยที่ว่าโทร
มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์จะมารับ ก็อยากจะฝากให้
ตำรวจเนี่ยช่วยเร่งติดตามดำเนินคดีจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้หน่อย
ก็คือเรื่องเล็กน้อยแต่แต่ก็ไม่รู้ว่าไปไปแบบไปไปเรียกไปไปพูด
กันยังไงอะไรประมาณเนี้ยถึงจะมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาแล้วก็เข้า
มาแบบถูกบ้านด้วยนะแล้วก็เข้ามาในบ้านคือไม่คือเหมือนเหมือน
บ้านตัวเองเหมือนเข้าเข้าออกออกอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าออกบ่อยเลย
เงี้ย คือไม่กลัวไม่กลัวเลยเดินเข้ามา ทางแฟนของพี่ชายนี่
มีการร้องห้ามหรืออะไรบ้างไหม วิ่งออกมาห้ามอยู่นะคะแต่ว่าไม่
ได้ห้ามอยู่ข้างในคือเดินหนีเลยเดินหนีตามคลิปเลยค่ะก็
คืออยู่หน้ากล้องก็คือ ตะโกนใส่ว่าพอแล้วให้หยุดแล้วพอแล้ว
อะไรประมาณเนี้ย กลัวคดีไม่คืบหน้าใช่ไหมครับ ใช่ใช่ค่ะใช่ เหมือนเหมือน
อยากรู้ว่าหกคนนี้คือเขาเขาทำไมถึงเข้าไปฟันถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าทั้งทั้งที่พี่ก็บอกว่าไม่รู้จัก ไม่

นี่ฮะน้องสาวคนเจ็บบอกว่านี่ยังดีรอดมาได้นะวันนั้นถ้าตายไม่รู้จะตายฟรีหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับคุณชิวภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามความคืบหน้าทางคดีไปยังสพเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าของคดี ได้คุยกับพันตำรวจโทสุดจิตศรีสิรินะฮะรองผู้กำกับการสอบสวนของสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับ
บอกว่าคดีนี้วันนี้เนี่ยมีคนก่อเหตุมามอบตัวแล้วหนึ่งคน จากห้าคนนะครับ
เป็นเยาวชนชายมีผู้ปกครองเนี่ยพามามอบตัว คาดว่าพรุ่งนี้จะเข้ามอบตัวอีกสอง จากทั้งหมดห้า
สาเหตุจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคนที่มามอบตัวหนึ่งคนเนี่ยบอกว่า เนี่ยระหว่างที่เนี่ย
แฟนเนี่ยผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาทะเลาะกันอยู่ ฝั่งของผู้หญิงโทรไปเรียกเพื่อนให้มารับ
แล้วเพื่อนผู้หญิงที่มารับที่ว่าขี่จักรยานยนต์มาหน้าบ้านจะมารับแล้วก็ขี่ออกไปเลยเนี่ย
อ้างว่าถูกฝั่งของคนเจ็บที่อยู่ในบ้านด่าทอ ก็เลยไม่พอใจ
ก็เลยไปตามเนี่ยห้าคนนี้บอกให้มาจัดการหน่อย พวกนี้ก็เลยมา
เออเขาสั่งให้มาจัดการก็มาจัดการเนอะ นี่เขาตายขึ้นไปทำยังไงเนี่ย โอ้โห ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าคดีไม่ได้คืบหน้านะครับไม่ได้ล่าช้าด้วย
แล้วก็รอผู้บาดเจ็บที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ระหว่างที่รอก็ไม่ได้ว่าปล่อยประละเลยก็พยายามรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมจนตอนนี้มามอบตัวแล้วหนึ่ง
พรุ่งนี้จะมาอีกสอง จากห้าคน ครับ อืม นะคะ อะ